แล้วมันฉกอะไร ฉกฝากระโปรง เออแต่ใคร

ตัวนี้เจองูก็ไม่ชอบเหมือนกัน

เนี่ยคุณผู้ชมเจ้าหมาตัวนี้เงยหน้าไปบนฝ้าเพดาน
ไปเจองูเหลือมตัวเบอร์เรอค่ะ
งานนี้นะคะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือสองแห่งหนึ่งในย่านโรจนะก็มาเลยค่ะ
พอมาถึงปุ๊บเจองูตัวนี้นะคะ
มันเลื้อยอยู่อยู่บริเวณคันคันที่จอดรถเนี่ยค่ะ

สูงจากพื้นถึงสิบห้าเมตรเลยนะ
ก็เลยแจ้งหน่วยกู้ภัยอายุทยามาช่วยจับนะคะอย่างสูง
สูงจริงแล้วทำไงทีนี้บันไดไม่มีบันไดไม่มี
ไม่รู้จะทำยังไงเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำรถบรรทุกมาจอด
เอารถมาจอดปุ๊บก็ใช้บันไดวางบนรถบรรทุกอีกทีนึง
เพราะบันไดที่มีมันสูงไม่พอเห็นไหมคุณเหลือตั้งเป็นเมตรอะนะ
ก็เลยต้องนำรถบรรทุกมาต่อเสริมเข้าไปเพื่อให้มันไปถึงหลังคา
ใช้เวลาสิบห้านาทีคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็พยายามจับงู
ช่วยกันถึงตั้งสามคนคนหนึ่งสองไฟอีกสองคนก็พยายามรัดคอจับหาง
เอามันลงมาแล้วตัวมันใหญ่มันหนักอะ
แล้วทำงานบนที่สูงนี่ลำบากขนาดไหนนะคะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วค่ะสามคนก็สามารถจับงูหนึ่งตัวลงมาได้นะคะ

ยาวมากคุณชนะคุณใบตอง

นี่ถือว่าเยอะมากนะปกติเราจะเล่ากันสาม สี่ ห้าเมตรใหญ่สุดแล้วใช่ไหม

อย่ากำคอแรงงู มันหายใจไม่ออก

ใหญ่กำมือพี่เขาไม่มิดอะจริงเห็นไหมลำตัว
นี่ให้ดูใกล้เลยกินอะไรอะ
แล้วดู เจ้าสุนัข ตัวนี้ ไอ้ มาจับ ใกล้ชิด

ถูกมันก็มาดูผลงานของมันไงเออสบายใจจับได้

อยากรู้จังเลยเวลามันเห่าหอนมันเห่ายังไงนะ

พอดีว่ามันยังไม่เรียนภาษาเหมือนคุณชนะ
ล้วมอย่างนี้มันยังไม่เรียน
มันยังเห่าเป็นภาษาหมาอยู่สุดท้ายยังไงคะ
จับงูเหลือมนี่ใส่ถุงปุ๋ยไปคืนสู่ธรรมชาติ
ไหนก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่รอปภที่เขาเข้าเวรอยู่หน่อย
พี่สาคอนพ่วงยิ่งอายุห้าสิบสามปี
เขาบอกว่าตอนที่เข้าเวรอยู่เนี่ย
ได้ยินหมาเห่าแปลกเห่าจังเลย

ทีแรกนี่นะไม่เห็นว่าเห่าอะไร
แต่พอหมาเนี่ยมันเงยหน้าขึ้นไปบนหลังคา

เงยหน้าไปไม่ได้เห่าเครื่องบินนะเห่างู
พี่เขาก็เงยหน้าขึ้นไปดูเหมือนกัน

ก็เลยรีบประสานกู้ภัยให้มาจับนะ

เขาเชื่อไงว่างูน่าจะมาให้โชคให้ลาบ

แล้วที่ศูนย์ศูนย์รถแห่งนี้เนี่ย

เขาก็เลยบอกมาว่าเลขที่ของศูนย์แห่งนี้นะคะ
คือสี่สองหกตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินครับ
งูมันเลื้อยไปอยู่ที่สูงสูงจากพื้นดินสิบห้าเมตร

เหมือนกับว่ามาแจ้งให้คนทราบว่ามีงูเหลือมตัวใหญ่ยักษ์อยู่
ดีนะงูมันอยู่ข้างบนถ้ามันยังอยู่ข้างล่างนะ

ไม่น่ารอด มันอาจจะร้องได้แค่นี้
สักพักอึดอัด อึดอัดแล้วหายเข้าไปแล้ว